ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักคนที่ยังไม่พบรักต้องรอให้ผ่านจังหวะนี้ไปก่อน
คนที่มีคู่รักอยู่แล้วมีโอกาสพบรักนอกลู่นอกทาง
แนะนำว่ารักเดิมดีอยู่แล้วแม้จะสะดุดไม่ราบรื่นไปบ้างก็ตาม
มีเกณฑ์สูญเสียรักเดิมได้
สุขภาพให้ระมัดระวังอาการผิดปกติเกี่ยวกับตาและฟันให้ดี
อย่าใช้สายตามากเกินไปจะมีปัญหามองไม่เห็นตามมา
ควรรีบหาหมอฟันทันทีที่พบอาการผิดปกติเกี่ยวกับฟัน
การเงินภาพรวมการเงินค่อนข้างร้อนได้มาแล้วต้องจ่ายออกไป
รายจ่ายหลักเพื่อการลงทุนขยายงานขยายธุรกิจ
มีการใช้จ่ายเกี่ยวกับบุพการีและญาติเป็นหลักจะได้ลาบลอยที่ไม่ได้คาดหวัง
การงานควรเร่งรัดการติดต่องานเพราะจะได้ผลดีก้าวหน้า
มีช่องทางทำความตกลงต่างได้งานขยายตัวมากขึ้น
ต้องทุ่มเงินกำลังและเวลากับงานมากขึ้น
จะได้รับแต่งตั้งให้รับผิดชอบมากขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์